สิบหก ทีมสุดท้ายไทยก็ได้ผ่านเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้รู้แล้วด้วยว่าจะไปเจอกับใคร
ในรอบนี้ก็คือเจอกับทีมชาติจีนนั่นเองเดี๋ยวไปลองดูหน่อยว่า
หลังจบเกมที่ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับเอาชนะจีนไปสองต่อ
ก็ทำให้จีนนั้นเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม๔

โตยก็บอกว่าการเจอกับจีนถือว่าเบากว่าเกาหลีใต้ครับ
เพราะว่าจากที่ดูแล้วเนี่ยเกาหลีใต้นี้ถือว่าแข็งแกร่งทุกจุดเลยทีเดียว
ส่วนการเจอกับจีนแม้ว่าจะเบากว่าตามความคิดเห็นของเขานะครับ

เด่นของจีนนะครับโค้ชโตยบอกว่าอยู่ที่ลูกโยนยาวและความแข็งแกร่งของผู้เล่นนะครับ
ซึ่งไทยนั้นได้ประตูจากพิรพัฒน์โนชายาและวรนาถทองเครือนะครับ
โดยผู้เล่นไทยที่อยู่ในชุดนั้นปัจจุบันอยู่ในทีมชุดนี้ชุดใหญ่ก็สี่คนนะครับ
ประกอบไปด้วยธิติพันธ์พ่วงจันทร์อดิศรพรมรักธนบุญเกษารัฐและชนาทิพย์สงกระสินน่าเสียดาย
นะครับอดีศรนั้นจะไม่ได้ลงเพราะว่าติดโทษแบนครับ

เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับของทีมชาติจีนครับก็ให้
ยอมรับความพ่ายแพ้ต่อเกาหลีใต้ไปศูนย์ต่อสองในเกมนัดล่าสุดของกลุ่มสี่
พร้อมกับยกย่องทีมสมขาวเกาหลีใต้ว่าเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้เร็วแข็งแกร่งและเปลี่ยนไปด้วยเทคนิคนะครับ
ก็เห็นได้ครับจากเปอร์เซ็นต์ของการครองบอลและโอกาสในการทำประตู
เช่นเดียวทางนี้ครับทางอดีตเทรนเนอร์ของทีมชาติอิตาลีนะครับ
ก็พูดถึงเกมรอบหกทีมสุดท้ายกับทีมชาติไทยสั้นนะครับว่า
ลูกทีมนั้นเพิ่งจะจบเกมกับเกาหลีใต้จากนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าจีนก็ยังพอมีเวลาแล้วครับในการฟื้นฟูร่างกาย
หวังว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการและก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไป
นั่นคือความคิดเห็นของอดีตเทรนเนอร์ทีมชาติอิตาลีนะครับ
หลังจากนี้ครับสื่อต่างประเทศยังตั้งข้อสังเกตในเกมที่จบไปนะครับ
ระหว่างเกาหลีใต้กับจีนครับ
เขาบอกว่านักเตะจีนหลายคนเนี่ยต้องสวมปอกแขนขาวนะครับเป็นสีขาวแล้วก็เป็นปอกแขนยาวเอาไว้
เพื่อเป็นการปฏิบัติตามคำสั่งของสมาคมฟุตบอลจีนที่สั่งห้ามนักเตะเผยให้เห็นถึงรอยสัก
เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน
หนึ่งในนักเตะที่จับตามองก็คือคนนี้ครับจ้างลินเผิง
ฉายาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าจางมอสครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมสไตล์การเล่นคล้ายกับ
ไซโยรามอสของสเปนนั่นเอง คือกฎเนี้ยมันมีออกมาเมื่อช่วงมีนาคมปีก่อน
ซึ่งจางลินเผิงเนี่ยไม่ได้ลงเล่นในศึกชัยหน้าครับกับเวลส์และสาธารณรัฐเช็ค
เพราะว่าเนี่ยรอยสักเต็มตัวไปหมดเลยครับโอ้โหสักไว้เยอะจริงนะครับ
เมื่อวานเนี่ยจังหลินผึงก็ลงนะครับผู้เล่นหมายเลขห้านี่แหละครับ
เอ้าสำหรับไทยกับจีนนะครับจะเจอกันในรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับ
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้
แข่งขันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาของไทยนะครับ
ช่วงเวลาสามทุ่มก็ติดตามลุ้นตามชมตามเชียร์กันนะครับ